ณฑลพิธีท้องสนามหลวงได้จัดงานเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ
โดยประชาชนนั้นก็เดินทางไปกราบไหว้สักการะพระบรมสารีริกธาตุ
เพื่อความเป็นสิริมงคลในงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชาค่ะ
เราจะไปติดตามบรรยากาศที่นั่นกับคุณดิตรดาวิชัยดิตผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากสนามหลวงค่ะเชิญค่ะ
ประชาชนพุทธศาสนิกชนทยอยเดินทางกันเข้ามา
ที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้นะคะเพื่อที่จะนำดอกไม้ค่ะ
มากราบศักระองค์พระบรมศาลีริกฐาตุ
เพื่อขอพรให้เป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว

ขณะที่คณะครูและนักเรียนเองนะคะก็ต่างทยอยเดินทางมาขอพร
ก่อนที่จะไปร่วมแข่งขัน
สำหรับแข่งขันการแข่งขันต่างๆนะคะที่จัดขึ้นภายในงานค่ะ
บรรยากาศในช่วงเช้าของวันนี้นะคะ

ก็ได้มีการจัดงานกิจกรรมสัปดาห์ส่งเสริมพระพุทธศาสนา
เนื่องในวันมาคบูชาประจำปี สองพันห้า

ก็คือการแข่งขันสวดสรพัญญะ

ซึ่งต่างก็มีนักเรียนจากโรงเรียนต่าง

แล้วคือแต่ละทีมค่ะก็เก่งกันทั้งนั้นนะคะ

แล้วก็ได้มาเจอคนเยอะ
เช่นเดียวกับครอบครัวกรพิทักษ์นะคะที่ระบุว่าในวันอาทิตย์แบบนี้

ศักระบูชาองค์พระบรมศาลีริกฐาตุ
เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อทุกคน
และถือโอกาสนี้ร่วมทำบุญเนื่องในวันมาคบูชาด้วยค่ะ
เลยพาครอบครัวมาสักการะ
เพื่อเป็นสิริมงคลของครอบครัว
แล้วก็ชีวิตในการดำเนินชีวิต ข้างหน้าต่อไป
ขณะที่วันนี้นะคะตลอดทั้งวันค่ะ
คุณผู้ชมก็สามารถเดินทางมากราบขอพรสักการะพระสารีริกธาตุได้นะคะ
พร้อมกับร่วมกิจกรรมทางพระพุทธศาสนา
ทั้งการสักการะพระพุทธรูปสำคัญ
การเจริญสติสมาธิภาวนา
การชมนิทัศกาลชุมชนคุณธรรมจากทั่วประเทศ

ก็คือพุทธอุทยานเวรุวันเดือนเพ็ญมาคะ เพ็ญเดือนมาคะค่ะ
โดยการตกแต่งพื้นที่ท้องสนามหลวงให้กลายเป็นป่าไผ่ที่ร่มรื่น

เนื่องจากว่าป่าไผ่นั้นนะคะเป็นที่มาของชื่อเวรุวัน
หรือว่าวัดเวรุวันมหาวิหารวัดแห่งแรกในพระพุทธศาสนา
และถือเป็นจุดกำเนิดของมาคบูชาด้วยค่ะ
และสำหรับในวันนี้นะคะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะเป็นใจค่ะ
ให้คุณผู้ชมนั้นได้เดินทางมากราบสักการะที่มณฑลพิธีท้องสนามหลวงแห่งนี้
เนื่องจากว่าแดดร่มลมตกค่ะ
และสัญลักษณ์ที่ดิฉันเหน็บอยู่ในขณะนี้นะคะนั่นก็คือดอกพุธค่ะ
เป็นดอกไม้ประจำวันมาฆบูชา
ที่สื่อให้เห็นว่ามนุษย์ของเรานั้นควรจะมีจิตใจที่ผ่องใสบริสุทธิ์
เนื่องในวันมาฆบูชาและยึดถือพระพุทธศาสนาอยู่ในใจตลอดไปค่ะ
ดิตลดาวิชัยดิตข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากมณฑลพิธีท้องสนามหลวงค่ะ